คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของอภิษฎในการจับจ่าย

โดยธนาคารกสิกรไทยและสยามพิวัตร
ก็มีการเปิดตัวบัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทยค่ะ
ทีนี้มีการมอบอภิษฎสูงสุด
ในการจับจ่ายซื้อของรวมถึงใช้บริการ
จาก สาม ศูนย์การค้าระดับโลกจะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
กิจการเงินการธนาคารและค้าปลีกคือธนาคารกสิกรไทยและสยามพิวัตรเปิดตัวบัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทย มอบอภิสิทธิ์สูงสุดให้กับผู้ถือบัตร ทั้งด้านการใช้จ่าย การใช้บริการและสิทธิประโยชน์ ด้วยคอนเซปต์ Make Every Day Extraordinary ภายใน สาม ศูนย์การค้าระดับโลกได้แก่ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และสยามดิสคัฟเวอรี่
พร้อมตั้งเป้ายอดบัตรรวม หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปี
และมีการใช้จ่ายรวม ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
โดยแนวทางของธุรกิจบัตรเครดิตกสิกรไทย
เน้นการพัฒนาให้เป็นไลฟ์สไตล์เครดิตการ์ด

เพื่อให้บัตรเครดิตกสิกรไทยเป็นบัตรเดียว

ภาพรวมของการใช้จ่ายบัตรเครดิตนะครับ
เราก็จะเห็นกำลังซื้อยังมีอยู่เยอะนะครับ
โดยเฉพาะในเซคเมนต์บนนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่ มีกำลังจับจ่ายใช้สอยเยอะนะครับ
ก็คือไม่ได้ลดน้อยลงนะครับ

ก็จะยิ่งช่วยทำให้ลูกค้า
ต้องเรียกว่าอาจจะไม่ได้ไปเพิ่มกำลังซื้อเขาโดยตรง
แต่ทำให้การจับจ่ายใช้สอยเขาเนี่ยคุ้มมากขึ้นนะครับ

ของสามศูนย์การค้าระดับโลกภายในวันสยาม
ได้แก่ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และสยามดิสคัฟเวอรี่
ซึ่งเป็นช้อปปิ้งดิสเนชั่นระดับโลก
และเป็นศูนย์กลางแห่งธุรกิจค้าปลีกของประเทศไทย
เรามีบริการที่เป็นบริการพิเศษ
ที่จะทำให้ท่านลูกค้าหลายท่าน

รู้สึก มีความประทับใจนะคะ
มีความรู้สึกอบอุ่นที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
บัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทยมีรูปแบบบัตร สาม ประเภท
ได้แก่ บัตร Infinite บัตร Signature และบัตรแพลตินัม

แก่ด้านการใช้จ่ายรับคะแนนสะสมสูงสุด สาม เท่า
ด้านสิทธิประโยชน์ใช้เพียง หนึ่งพัน คะแนน
และด้านอำนวยความสะดวกสามารถประทับตรา
บัตรจอดรถได้สูงสุดวันละ แปด ชั่วโมง

ผู้สนใจสามารถสมัครบัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทย
ได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา